หลายคนเนี่ยนะวางแผนจะขึ้นเหนือไป
สัมผัสอากาศหนาวกับปลายฝนต้นหนาวเนาะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าขึ้นไปเชียงมงเชียงใหม่เนี่ยคุณผู้ชมครับ
ต้องระมัดระวังเพราะบางเส้นทางมันเป็นเส้นทางที่ต้องขึ้นดงขึ้นดอย
อันนี้ต้องระมัดระวังถ้าไม่คุ้นไม่ชินกับเส้นทางต้องระมัดระวังให้มาก

ติดตามเลยฮะในช่วงตลอดพาแปด เป็นอย่างรถก็ลง แกไปขวางยัง เออตกใจอะกล้องหน้าเป็นแบบ
เกือบเพราะอะไรเกือบที่จะโดนรถคันหลังเหยียบเข้าให้
มอไซค์ที่สวนมาแบบนี้อยู่ล้มลงไปตัวคนเจ้าของคลิป
ว่าตัวเขานั่นแหละที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
เขาคิดว่ามีการเฉียวชนมีการสะกิดกับรถมอเตอร์ไซคันหน้ามาหรือเปล่า
ซึ่งตัวเขาเองก็บอกว่าเฮ้ย ตอนแรกคิดว่าใช่
แต่ดูจากภาพของกล้องหน้ารถและก็นั่งทบทวนตัวเองในวันนั้นดู
ไม่นะเพราะว่าไม่ได้มีการสะกิดไม่ได้ยินเสียงสะกิดอะไร
เพียงแต่ว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้คาดว่าน่าจะล้มเอง
แล้วถามหน่อยสิล้มเองได้อย่างไร
อาจจะเป็นเพราะว่าทรายไหมดูพื้นถนน

หรือคนที่ขับมอเตอร์ไซคันนั้นมา ไม่ชินทาง ค่ะ
มันเหมือนเป็นทางโค้งเป็นทางลาดด้วย
ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุล้มลงไปแบบนี้
ยังเดชบุญเคราะห์ดีที่ไม่กลิ้งไปโดนรถคันหลังเข้า
เหยียบกลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนจะเจ็บหนักกว่านี้ได้
เหตุมันเกิดตรงถนนที่ขึ้นดอยไปยังหมู่บ้านแม่กระปอง

ก็เลยมาฝากเตือนเตือนภัยกันคุณผู้ชม
ไม่ใช่แค่ภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายหรอกครับ

จริงก็ทุกที่อีทงอีสานก็มีทางที่แบบว่าต้องระมัดระวัง
หรือทางภาคใต้ที่ต้องขึ้นภูเขาก็ต้องระมัดระวัง
ถ้าไม่ชินทางต้องศึกษาเส้นทางให้ดีและขับรถอย่างระมัดระวังครับ
จริงแล้วเนี่ยทางแคบมันมีอยู่หลายพื้นที่
แล้วถ้ายิ่งทางแคบมาไวมาเร็ว
อาจจะทำให้เกิดเป็นเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ก็ได้ค่ะ

ใจมันกลัวนะเข้าใจได้อะ
ก็คือมันเป็นทางโค้งอะเนาะ
คือคนคนที่มาทางสวนที่ปั่นจักรยานมาน้องเนี่ย
เขาก็ไม่รู้ไม่เห็นว่ามีรถมา
แล้วพอเขาปั่นมาอย่างสบายใจมาเจอรถจังแบบนี้ไปไม่เป็น

ขณะเดียวกันเจ้าของคลิปที่มีกล้องหน้ารถเนี่ย
เขาก็ไม่ได้มาเร็วมากหรอก
แต่ว่าก็คือขับมาเต็มเลนตามภาษารถใหญ่อะเนาะ

ส่วนอีกฝั่งนึงอะรถน้อย จักรยาน รถเล็กไง

บอกตรงเป็นผมนะผมก็ออกข้างทาง
จริงเป็นเราก็ลงพงหญ้าค่ะ

ก็ต้องขับให้มันถูกเลนด้วยนะก็ระมัดระวังแล้วก็มีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางด้วยนะคะ